อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรถที่คุณทักษิณนั้นนั่งอยู่ด้านใน
เพราะว่าตอนนี้สื่อแทบจะทุกสำนักเลยตามขบวนนี้อยู่

เราจะเห็นภาพคุณผู้ชมคือทั้งทั้งสองจอนะคะ
มุมนึงเนี่ยขวามือก่อนถ่ายจากตึกมุมสูงของไทยรัฐทีวีโท เวจุดตรงนี้ที่จะผ่านมา ค่ะ
ส่วนทางซ้ายมือเฟรมทางซ้ายเนี่ยนะคะ
คือขบวนทีมข่าวของเราที่ตามปิดท้ายขบวน
ของขบวนที่เชื่อว่าน่าจะมีคุณทักษิณอยู่ตรงนั้นนะคะ
เออเนี่ยช่วงการเดินทางฮะ

โมงแปดนาทีตอนนี้นะครับ
ก็คุณทักษิณนะน่าจะออกจากที่สนามบินดอนเมืองแล้ว
แล้วก็ขึ้นโทเวย์แล้ว ดู
ดูจากในภาพแบบนี้นี่ดูเหมือนไม่ได้มีการปิดการจราจรนะคะพี่สมบัติ
เพราะว่ายังคงเห็นเหมือนก็มีรถด้านข้าง

ดูขับกันตามปกติเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ
ก็ดูน่าจะเป็นรถของประชาชนทั่วไปที่ขับกันตามปกติ

รายงานเคลื่อนไหวบนโทเวย์แบบนี้เลยนะคะ
ขอดูภาพบรรยากาศล่าสุดค่ะ
เชิญนักข่าวของเราคุณจิรยุทธ์บุญชูเลยค่ะ

บินดอนเมืองในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ โดยได้เคลื่อนผ่าน เจ้ารังสิตก่อนจะมีการขึ้นโทเวช่วงดอนเมืองนะครับณตอนนี้นะครับภาพ
บรรยากาศสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่รถของไทยรัฐ
ทีวีของเราได้มีการตามขบ

ครับตอนนี้กำลังจะลงไปสู่ทางด่วน

ครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่า รถที่ตาม
ควรเป็น อ่า

รถของเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์ด้วยนะครับ

คุณทักษิณเนี่ยครับน่าจะนั่งอยู่ใน

ซึ่งตลอดเส้นทางที่ทีมข่าวเราติดตามข

แต่ละช่วงขาขึ้นบนโทเวนะครับจะมีทาง

คอยกันรถไม่ให้ขึ้นมาแทรกบริเวณช่วงขบวนที่มีการขับ

นะครับซึ่งผมก็ได้รับรายงานนะครับว่าขบวน

คันด้วยกันนะครับซึ่งเป็นขบวนที่จะ พาคุณทักษิณนะครับ

บริเวณสนามหลวงนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ด่าน

ด่วนดินแดงแล้วนะครับซึ่งทีมข่าวของเรา

ตามไปอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้คุณผู้ชม

สดสดกันตอนนี้นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ

เส้นทางนะครับ ทั้งด่านเก็บค่าผ่านทางหรือว่า ตามถ

ที่มีรถกำลังจะขึ้นจากขึ้นจากถนนวิภาว

บนทางด่วนนะครับ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำ

เรียบร้อยตลอดเส้นทางนะครับซึ่งตอนนี้ อ่าขบวนนะครับ
ได้ผ่าน ด่านเก็บเงินบริเวณ
ถนนดินแดงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปบริเวณศาลดีกานะครับ

ที่คิดกันไว้นะครับแต่ว่ามีการ

หนึ่งเลนนะครับให้กับรถ

หากขบวนนี้ผ่าน เลนไปแล้วนะครับก็จะมีการเปิด

นาทีนะครับจากบนทางด่วนช่วงดินแดงนะครับไปจนถึง
ศาลฎีกานะครับ ซึ่งตอนนี้จะให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศ
สดไปพร้อมกับทีมข่าวของเรานะครับซึ่งถ้าหากมีความ
คืบหน้าเพิ่มเติมยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบอีก
ครั้งหนึ่งครับตอนนี้ขอเชิญกลับไปที่สถานีก่อนครับ กับกับ
อันนี้คือกำลังกำลังโค้งอยู่นะคะ
โค้งไปไหน โค้งที่จะไป
อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วก็ไปต่อเส้นทางไปลงยมราชนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปที่ทีมข่าวรายงานมา สิบนาฬิกานะครับ
รถขบวนของคุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะ
ในการควบคุมตัวคุณทักษิณชินวัฒน์เนี่ย
ออกมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ
แล้วก็ผ่านเส้นโทเวย์ผ่านเส้นทางด่วนมา
แล้วเดี๋ยวไปลงปลายทางยมราช
หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าหลานหลวงนะครับ
แล้วก็ไปออกราชดำเนินผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
เลี้ยวซ้ายเข้าสนามหลวงนะครับ
แล้วก็เข้าสารดีกาฝั่งซ้าย
ใช่นี่เห็นภาพจากมุมท้ายขบวนนะ
จริงเดี๋ยวจุดลงด่วนยมราชเนี่ย
เรามีทีมข่าวเนี่ยดักอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูหน้าจอของเราคุณเห็นจุดกระพริบกระพริบใช่ไหม
ตอนนี้คือกำลังจะเคลื่อนไปจุดตรงกลาง
ตรงกลางนั้นก็คือตำแหน่งสารดีกานั่นเองนะคะ

นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลานะครับ

คุณอัพฮะ ตามเส้นทางอยู่ใช่ไหมครับ

คุณจิรายุทธ์คะ ค่ะ ครับได้ยินครับ
โอเคไปตามเส้นทางนะฮะ

วนกำลังเอียงออกทางซ้ายไปทางดาวคนองแล้วนะครับซึ่งท่าน
แต่จะมีการกันพื้นที่ให้บริเวณเลนซ้ายสุดของเส้นทางนะครับ
เพื่อให้รถขบวนนะครับเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างจะไม่ติดขัดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นตลอดเส้นทางของเรานะครับ
จะมีทางเจ้าที่ตำรวจคอยมากันเส้นทางให้นะครับ
พอขบวนผ่านเส้นทางไปแล้วก็จะมีการเปิดใช้เส้นทางตามปกติ
บริเวณด้านขวาก็จะเป็นประชาชนที่ขับที่ขับสัญจรเส้นทางไปมานะครับ
ไม่ได้มีการปิดถนนอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ
จะมีการเปิดช่องเลนซ้ายสุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ
ช่องเลนซ้ายสุดเนี่ยเขาจะกันกันเลนไว้ให้กับ รถของขบวนของคุณทักษิณนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าคุณทักษิณนั่งอยู่รถคันไหน
แต่น่าจะเป็นหนึ่งในสิบสองคันที่มีการขับตามกันมาในลักษณะนี้นะครับ

มาจนถึงบริเวณทางใกล้ทาง ลงใกล้ทางลงบริเวณ แยกยมราชแล้วนะครับ ตอนนี้คาดว่าน่าจะมีการเบี่ยงซ้ายออกไปบริเวณถนนยมราชนะครับ ยมราช อืม นี่นะครับ รถทั้งหมดที่การ อืม ครับ ต่อขบวนกันนะครับมีทั้งหมดสิบสองคันนะครับ
เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ แล้วก็เวลาที่รถเคลื่อนตัวไปในเส้นทางไหน
แยกไหนหรือว่าจะลงทางด่วนตรงไหนนะครับ
ก็จะมีทางเจ้าที่ตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยตลอดเส้นทางนะครับ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับไม่ได้มีการปิดถนนนะครับ
แต่ว่ามีการเปิดช่องเลนบริเวณช่วงเลนซ้ายครับเพื่อให้รถครับ
เคลื่อนตัวไปไม่ให้ติดขัดนะครับ ส่วนเลนขวาส่วนส่วนเลนกลางก็เลนขวานะครับ
รถประชาชนที่สัญจรใช้ใช้เส้นทางเนี่ยก็จะสาม อ่าครับ
ขี่ได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเป็นบรรยากาศสด
ที่กำลังลง บริเวณ ทางด่วนยมราชแล้วนะครับ นี่นะครับ
ด้านหน้านะครับจะมีรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ขับนำขบวนก่อนประมาณสองคันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งถ้าหากเราดูจากไกลระยะประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ย
เป็นรถเป็นรถหุ้มเกาะนะครับที่จะ ขับตามขบวนแล้วก็จะมีรถตู้
เอ่อแล้วก็มีรถตู้ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็มีรถตำรวจเนี่ย
ของสนดอนเมืองนะครับปิดท้ายขบวนเอาไว้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่บริเวณท้ายขบวนอยู่หลังรถของสนดอนเมืองเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้ใกล้ที่จะถึงบริเวณศาลดีกาแล้วนะครับ
ตลอดเส้นทางบนบริเวณถนนหลานหลวงที่เรากำลังขับอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่าถนนค่อนข้างโล่งนะครับ แต่ว่าบริเวณ รถที่ยัง
วนมาก็ยังขับขี่ได้ตามปกตินะครับอย่างที่เราเข้าใจก็คือว่า
ตลอดเส้นทางนะครับเราไม่ได้มีการปิดถนนนะครับ
แต่ว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยเปิดช่องทาง
เรียกได้ว่าเป็นช่องทางพิเศษเลนหนึ่งนะครับให้รถขบวนเนี่ย
ประตูช่องทางที่เก้าที่เราเข้าใจกันนะครับแต่ว่าเป็นการออก
ก็ขึ้นบนโทเวย์ต่อทางด่วน
แล้วก็มาลงทางด่วนตรงบริเวณถนนหลานหลวงที่เราอยู่กันนะ
ตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการจะมีการคุมตัว
เพื่อนำตัวคุณทักษิณนะครับไปให้สารดีกาแผนก
คดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ฟังคำพิพากษาคดีเก่าค้างนะครับ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่าการฟังคดีเก่าค้างนะครับ
มีถึงสามคดีด้วยกันนะครับซึ่งเรายังไม่สามารถตอบได้ว่า
หนึ่งคดีนะครับจะใช้เวลาในการ ฟังคำพิพากษาเนี่ย
นานเท่าไหร่นานกี่ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าหาก ครบสามคดีแล้วนะครับ
ก็จะมีการส่งต่อไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ในฐานะที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ต้องขังใหม่นะครับ ซึ่งตลอดซึ่งตลอดทางเนี่ยคุณผู้ชมเท่าที่ผมสังเก

จะเป็นขบวนของคุณทักษิณนะครับ
แล้วก็ ท้ายเนี่ยจะเป็นของไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ ก่อนหน้า

ตรงนี้วัดหน้าวัดราชนัดดานะครับ
ก็เห็นขบวนคุณทักษิณรถคันอื่นยังเคลื่อนตัวตามปกติ
ใช่เดี๋ยวต้องช่วยกันดูนะพี่สมบัติ
อร์เพราะเมื่อกี้เราเห็นมุมตามขบวนของคุณจิรายุทธ์แล้วใช่ไหม
แล้วก็มุมหัวขบวนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
อนุสวรีประชาธิปไตย
ไม่รู้ว่าคุณทักษิณคิดอะไรตอนที่ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยหรือเปล่านะครับ
จะหันมามองด้านขวาอนุสวรีประชาธิปไตยหรือไม่
อันนี้ราชดำเนินกลางแล้วสักครู่หนึ่งจะเลี้ยวซ้ายเข้าราชดำเนินใน
โมงสิบเก้านาทีนะคะ จริงๆก็จะเป๊ะตามกำหนดเลยนะ เป๊ะเป๊ะฮะคือไม่ว่าจะอยู่คันไหนก็ตาม
จุดหมายปลายทางคือที่เดียวกัน ศาลฎีกา ศาลฎีกา การอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาทั้ง สาม คดี ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะใช้เวลานานขนาดไหน นะครับคาดว่าอาจจะหลายชั่วโมง ค่ะ